ไม่ว่าจะปีไหนพศไหนก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ
ที่ชนบุรีนะคะหญิงสาวชาวกัมพูชา
สามีชาวไทยที่ไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วเขาก็สะกดรอยตามไปว่าเอ๊ะไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนจริงหรือเปล่า
แต่สุดท้ายไปเจอภาพบาดตาบาดใจ
เพราะสามีไปนอนอยู่กับเพื่อนเป็นสาวชาวกัมพูชา
สุดท้ายไปความมีดแทงสามีเสียชีวิตค่ะ
นี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอย
โพธิศาลตำบลนาเกลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะบริเวณระเบียงทางเดินหน้าห้องชั้นสามเนี่ย
ไปพบนายอานนท์เผือกฉายาอายุยี่สิบเจ็ดปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นอนเสียชีวิตคาคราบเลือดเลยนะคะ
เลือดเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
พบร่องรอยของลักษณะคือถูกมีดเนี่ย
แทงเข้าที่ใต้ราวนมด้านซ้ายโอ้จุดสำคัญเลยนะคะ
หนึ่งแผลด้วยกันมีนางสาววันลินอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นสาวชาวกัมพูชาเนี่ยเสื้อส้มนี่แหละค่ะ
เป็นภรรยาของผู้ตายแล้วก็เป็นคนก่อเหตุด้วยนะคะ
นั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างศพสามีแบบนี้ค่ะ
แล้วใกล้กันที่เกิดเหตุไปพบมีดทำครัวสแตนเลส
ความยาวสักประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะคะ
ที่มีดเนี่ยมีคราบเลือดอยู่ด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะ ตกอยู่ภายในห้องน้ำของห้องพัก

ข้าวของในห้องก็กระจัดกระจายลักษณะคือ
คล้ายกับว่ามีการต่อสู้กันนะคะ
ส่วนคนที่เช่าห้องพักห้องนี้ก็คือนางสาว
ซาวอนใหม่อายุยี่สิบแปดปีนี่คนนี้
เป็นสาวชาวกัมพูชาเหมือนกันนะฮะ
คนบ้านเดียวกันแท้ไม่น่าทำกันลงนะ
ภรรยาของผู้ตายบอกแบบนี้นะคะ
เป็นเพื่อนร่วมงานของคนเสียชีวิต
ทีนี้เนี่ยนางสาวสวรมัยเนี่ย
เล่าบอกว่าเธอกับนายอานนท์เนี่ย

ที่ซอยเนินพลับหวานเสร็จแล้วก็เลย
ไปส่งพี่คนหนึ่งกลับไปที่พัก
แล้วตัวนายอานนท์บอกว่ากลับบ้านไม่ไหว
เธอก็เลยปูที่นอนให้พักที่ห้องของเธอ
เธอบอกแบบนี้นะแต่ภรรยาของนายอานนท์เนี่ย

สะกดรอยตามมาเจอเข้าใจผิด
แล้วเห็นทั้งสองคนเนี่ยคืออยู่ในห้องเดียวกัน
คุณนึกออกไหมแต่ไม่ได้เห็นภาพแบบลักษณะคือทำอะไรกันนะ
แต่มันก็เป็นชายหญิงอะเนาะ มันก็คิดได้อะแต่มันก็
มันอยู่ในห้องเดียวกันแล้วปรากฏว่า
เพื่อนร่วมชาติค่ะนะคะทั้งซาวอน
แล้วก็ทั้งวันลินเนี่ยเขาทะเลาะกัน
ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยที่สุดแล้วภรรยาของนายอานนท์
ก็คือนางวันลินเนี่ยไปคว้ามีดในห้องของเธอนั่นแหละ

สวบเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
นางสาวลินผู้ต้องหาให้การภาคเศษ
ก็คือแบ่งรับแบ่งสู้อ้างบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ย
มันมีการยื้อแย่งมีดกันแล้วก็ไม่ทราบว่ามีดเนี่ย
มันไปแทงตอนไหนเพราะไอ้ช่วงที่
มันเกิดเหตุการณ์มันชุนละมุนวุ่นวายฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
มีดเนี่ยไปจ้วงแทงสามีตอนตอนไหนเขาบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้อีกคนหนึ่งที่เรามีโอกาสไปพูดคุยด้วย
ชื่อว่านายสายชนเผือกฉายายุห้าสิบสองปี
เป็นพ่อของผู้ตายเป็นพ่อของนายอานนท์
ญาติด้วยได้เหมารถตู้ค่ะเดินทางมาจากโคราชนะคะ
พ่อบอกว่าทันทีที่ทราบว่าลูกชายโดนแทงแทบจะเป็นลมล้มพับ
รีบเหมารถเดินทางมาทันทีค่ะ
พอมาถึงช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ ไม่ทันได้ดูศพลูกชายนะ
แล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าลูกชายต้องมาถูกภรรยาแทง

เพราะทั้งคู่คบหากันมาเป็นสิบปีแล้ว
มีลูกสาวด้วยกันวัยสามขวบกำลังน่ารักเชียร์นะฮะ

ที่ผ่านมาลูกสะพ้ายชาวกัมพูชาคนนี้
ก็ไม่ได้เป็นคนจิตใจโหดเยี่ยมอะไร
แต่ลูกพ่อเป็นผู้ชายเชื่อว่าคงมีเกเรบ้าง
แต่คุณพ่อก็ถามมือแทงนะคะว่า
แต่ว่าถึงขั้นว่าต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยเหรอ
อยากให้ลูกสะพ้ายยอมรับสารภาพ
แล้วก็รับโทษตามกฎหมายเบื้องต้น
ตำรวจมีการตั้งข้อกล่าวหากับนางสาววลินคือ

เขมรหึงผัวไทยกระซวกสยองระแวงกุ๊กกิ๊กเพื่อน

โอ้โหตัดคู่หัวใจเลยนะ